เวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ประจำวันที่สิบหกนะสิบหกกรกฎาคม
เลขอะไรเนี่ย

วันนี้แม่น้ำหนึ่งนะคะมีเรื่องมาเล่ามีเรื่องมาบอกนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เธอชอบ
เธอชอบอะไรบ้างนะคะติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
จะเป็นสีชมพู งวดนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ งวดนี้หนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ อุ้ยรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งชอบ

ทำนิ้วทำนิ้ว ยกไม้ยกมือ
บอกบอกมีสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักช่วงนี้มีอะไรบ้าง

แม่น้ำหนึ่งไลฟ์เฟซบุ๊คเช้าเมื่อวานนี้
มีคนเข้าไปดูสองหมื่นกว่าคนนะคะ
แม่น้ำหนึ่งก็บอกตัวเลขที่ชอบในช่วงเวลานี้นะคะ
ก็มีทั้งที่เขียนลงในกระดาษ

จากนี้บอกว่าช่วงนี้มันมีสีมงคลนะ
สีมงคลของช่วงสิบหกกรกฎาคมคือสีชมพู
เอาอย่างไรก็ตามแม่น้ำหนึ่งบอกกับบรรดาแฟนคลับบอกว่า
สิ่งที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่ชอบ
ไม่ได้หมายความว่าจะไปมีแนวโน้ม
ใกล้เคียงหรือไปถูกกับรางวัลที่หนึ่ง
เพราะสถิติที่ผ่านมาแม่น้ำหนึ่งบอกว่า
ตัวเลขที่มันจะไปเข้ารางวัลที่หนึ่งส่วนใหญ่

ใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เธอพูดในวันนี้ก็ตามคือ
เหมือนเธอมาพูดคุยกับ แฟนคลับเท่านั้นเอง นะคะว่านี้ หนูชอบตัวนี้ ค่ะ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเลขชุดนี้ก็เลยบอกว่า

ไม่มีใครรู้ ทุกทีแหละ

นอกจากนี้นะคะยังมีบางช่วงบางตอนนะคะ
ที่แม่น้ำหนึ่งพูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วย
บอกว่าติดเชื้อในเฉียดหมื่นตายเก้าสิบ
แตะร้อยอยู่แล้วแม่น้ำหนึ่งบอกว่า
นั่งดูคนเขาลำบากนอนรอความตายได้ยังไง
วันนี้ติดเชื้อเกือบหมื่นตายอีกเก้าสิบ

บอกว่าตู่ที่ดีคือตู่พบทรเท่านั้น

นักร้องหน้าตาดีเสียงดี ใช่ พอ

ที่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งเขาลบไปแล้วนะงวดนี้หนูชอบตัวนี้
นี่นะ อืม

สีชมพูแล้วก็มีอะไรข้างบนเป็นสีชมพู
เป็นตัวเลขเลยอะ แบบนี้แบบนี้ เนี่ย

สมาชิกชมรมผู้นิยมตัวเลข
ไปรวมตัวกันตามสถานที่ต่างๆกันหน่อย

เต็มไปด้วยความหวังกันหลายที่เลยค่ะ

เมืองอ่างทองคึกคักไปด้วยชาวบ้าน
แล้วก็นักเสี่ยงโชคแวะไปไหว้ขอโชค
ขอลาบจากรูปหล่อไอ้ไข่ตลอดทั้งวัน
ชาวบ้านบอกว่าต้องการมาส่องเลขเด็ดเป็นเลขปลายประทัด
ที่มีคนนำเศษชิ้นส่วนไปคล้องเอาไว้
ที่บริเวณคอของรูปหล่อไอ้ไข่

ก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนไอ้ไข่ด้วยค่ะ

นำรูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นไปแก้บน
พร้อมกับจุดประทัดส่งเสียงดังไปทั่วบริเวณค่ะ
ส่วนที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
เมื่อวานคนดวงดีดวงเฮงนะฮะ
อย่างคุณกัญญำรัฐสิริโพธามรัฐอายุ สามสิบหก ปีเป็นชาวนครปฐม
คนนี้นำเครื่องเส้นไหว้สร้อยคอเป็นสร้อยทองนะ
หนึ่งสลึงไปแก้บนไอ้ไข่ขออภัยไอ้ส้มฉุนยักษ์ครับ
เธอบอกว่าถูกลอตเตอรี่มาแล้วหกงวดติดต่อกันครับคุณนักข่าว
รวมเป็นเงินได้มาหกแสนกว่าบาทเอง
ขิง เองหกงวดเองนะฮะ
ซึ่งแต่ละงวดเองก็ได้เลขเด็ดมาจากก้านทูบไอ้ส้มฉุนพารวยครับ
และเธอเองก็ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ว่าถูกรางวัลถ้าถูกรางวัลหนึ่งแสนบาท
จะนำสร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์หนักหนึ่งสลึงมาถวายนะฮะ
ซึ่งหากรวมครั้งนี้ก็นับเป็นเส้นที่หกแล้ว
พอได้ไปหกแสนแล้วเนาะส่วนตัวก็มีความเชื่อความศรัทธาต่อไอ้ส้มฉุนเป็นอย่างมากครับค่ะ
แล้วงวดนี้ก็จุดก้านทูบเสี่ยงทายอีกเพื่อนำไปเสี่ยงโชคนะฮะ
คุณผู้ชมนี่อันนี้อันนี้ของของคนที่เขาไปนี่นะเขาจุดนี้นะล่าสุดเนี่ยนะ
ก็เห็นกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ลองใช้วิจารณญาณในการส่องการรับชมเอาละกันนะครับ
ส่องเลขข้างล่างนะคะศูนย์เก้าแต่ข้างบนไม่แน่ใจ

ทำไมเยอะจังเลยฟังแล้วก็ไปไม่ถูก
ขณะที่กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่บ้านธรรมชาติล่างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะคะ
ชวนกันไปไปดูซิไปกราบไหว้เจ้าแม่กระบอกสองร้อยปี
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าแม่รจนานะคะอยู่ในสวนยางพาราหมู่ที่เก้าค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าทยอยกันมากราบไหว้บ่อยแหละมาทุกเดือนเดือนละสองครั้ง ครับ
โดยใช้แป้งโรยไปตามลำต้นก่อนจะลูบไปลูบมาแล้วมันจะมีบางอย่างโผล่ขึ้นมาคุณนักข่าว
บางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือตอนแรกอาจจะมองไม่เห็น
กลับไปดูที่บ้านดีกว่าไหมแสงไฟมันสว่างกว่า
ถ่ายรูปแล้วก็กลับไปดูที่บ้านนะคะบางคนก็เอาไปแชร์ต่อให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
แล้วหลังจากนั้นก็ไปปฏิบัติการตามหาตามหาสิ่งที่เจอ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
เอาไปต่อกันที่สิชลกันหน่อยนะคะ นครศรีธรรมราช
ทีมกู้ภัยใต้เต็กตึงสิชนลงพื้นที่ไปสวนปาหมู่ สิบสาม ตำบลทุ่งปรังค่ะไปเลยไปเลย
ไปจับงูเหลือมยาวสองเมตรที่ไปทำรังฟักไข่อยู่ใต้โคนต้นปาล์ม
ทีมกู้ภัยใช้เวลาไม่นานนะคะจับงูได้สำเร็จนี่ต่อสู้ดุทีเดียวค่ะ
ไปตรวจสอบในรังค่ะไปเจอไข่งูเหลือมสิบห้าฟอง
แล้วก็นำงูเหลือมและไข่ทั้งหมดใส่กระสอบนำไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติค่ะ
ฟองเยอะนะคะเจ้าของสวนเขาบอกว่าเขานำรถไถมาปรับพื้นที่
โอ้โหเราเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย โอ้เป็นกลุ่มเลยค่ะติดกันหมดเลย มันเกาะกันอย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกเขาทำรถไถไปปรับที่ค่ะก็ไปเจองูเหลือมโผล่ออกมาจากโพรง
แล้วก็เลื้อยหนีเข้าไปในพงหญ้าตรวจดูในโพรงดินก็เจอไข่งูเหลือมจำนวนมาก
ก็แจ้งกู้ภัยมาจับชาวบ้านรู้ข่าวพากันตีเป็นเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคงวดนี้กันค่ะ
ฟองเหรอเนอะ ใช่ จากงูเหลือมมาดูงูสิงนะคะที่ร้อยเอ็ดค่ะ
กู้ภัยอโศกเข้าไปช่วยกันจับงูสิงตัวใหญ่มากค่ะเขาซ่อนตัวอยู่ในบ่อซีเมนต์นะคะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ สี่ร้อยห้าสิบสองทับหนึ่งค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทีมกู้ภัยใช้เวลาไม่นานค่ะพอไปถึงบ่อก็ดูซิมันอยู่ตรงไหน
แป๊บเดียวค่ะ สิบห้า นาทีจับได้นะคะ จากการตรวจสอบเจ้างูตัวนี้ยาว หนึ่ง เมตรครึ่ง
เป็นงูสิงไม่มีพิษ หรือมีพิษก็อ่อนนะคะแต่สีสันตามลำตัวของเขาคล้ายงูเห่านะคะ
หลายคนเห็นแวบแรกงูเห่าแน่ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยค่ะ
นางเพ็ญพักขันมณีเจ้าของบ้านบอกว่างูตัวนี้น่าน่าจะออกมาจากดอนปู่ตาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยคาดว่าเข้ามาเนี่ยไม่ได้มาเปล่าจะต้องเอาโชคเอาลาบมาแน่เลย

ก็ลองใช้วิจารณญาณดูแล้วกันเนาะ